คุณผู้ชมใครที่ชอบไปจอดรถตามห้าง
แล้วชอบนิสัยหลงลืม
ต้องดูคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์

แต่ว่าเหตุการณ์นี้ต้องบอกก่อนนะว่า

ก็เลยเนี่ยฮะชน ไม่น่าจะรีบนิดนึงนะคะถ้าชนแรงขนาดนี้
คิดว่าคงรีบประมาณแบบรีบมากอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณห้างของลานจอดรถห้างดังแห่งหนึ่งย่านจตุจักร

โดยเจ้าของเฟซบุ๊กก็โพสต์คลิปนี้พร้อมบอกว่า
ต้องการออกมาเตือนให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ไปจอดรถในห้าง
โดยระบุว่าคู่กรณีคือรถยนต์กระบะสีดำที่พุ่งชนที่เห็นในคลิปนะฮะ
คือคนขับกระบะเขาอ้างว่าเกียร์เขาค้าง

เออเขาได้แต่ว่าเขาบอกเกียร์ค้างก็เลยพุ่งไปข้างหน้า
ซึ่งรถของคู่กรณีไม่มีทั้งประกัน
ไม่มีทั้งพรบและไม่มีภาษี
ที่สำคัญไม่แสดงความรับผิดชอบใดแถม
ท้าให้ไปแจ้งความดำเนินคดีเองด้วย
เดี๋ยวเขาไม่มีพรบไม่มีประกันไม่มีภาษี

โดยโพสต์คลิปนี้เพราะต้องการจะให้เป็นบทเรียน
สำหรับการจอดรถในพื้นที่ส่วนบุคคล

คือบางทีเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้

เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของเอกชนนะฮะ

ก็กลับมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
เพราะว่าคุณไปจอดขวางเขาจอดนานด้วย

เขาจอดซ้อนคันทำให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เขาขอยืนยันว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ตนเองจอดไม่เกินสิบห้านาที

ก็จอดเข้าได้แต่เกียร์พีแล้วก็ปลดเบรกมือ
แล้วเขียนเบอร์โทรเอาไว้หน้ารถว่าสามารถติดต่อได้ตามเบอร์นี้

ซึ่งหากเห็นแล้วว่าเป็นข้อแก้ตัว
ก็ยินดีให้ทางคู่กรณีไปเอาหลักฐานไปแย้งได้ตลอดเวลา

แต่หากสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นเป็นความจริงขอความเป็นธรรมด้วยนะครับ
เนื่องจากว่าช่วงที่ไม่มีรถใช้ส่งของไม่ได้
ใครจะรับผิดชอบประกันก็ไม่มี

ก็เลยฝากเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนได้ฟังกัน

แต่จริงอันนี้ถ้าคู่กรณีไม่มีประกันเนี่ย
แปลว่าเจ้าของรถต้องจ่ายเองนะคะถ้า เขาเอาไป ฟ้องถูกถูกถูก
ถ้าฟ้องจริงแล้วก็ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเกียร์ไม่ค้างเนี่ย
เจ้าของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาก็ออกมาเตือนทุกคนนั่นแหละค่ะใช้ไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อไหนจอดรถขวางปลดเกียร์ เอ็น นะคะถ้าถ้าปลดไม่ได้ ถูกต้อง ถูกต้อง